ชุมพรกันหน่อยนะคะเกิดเหตุเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเป็นคนร้าย
ไปยิงรองนายกอบตเขาทะลุยิงไปสี่นัดเสียชีวิตกลางสวนทุเรียนเลยค่ะ
ทีนี้ไปสอบสวนภรรยาของผู้ตายก็บอกว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน
พร้อมกับปืนไปเฝ้าสวนทุเรียนเพราะว่าถูกขโมยอยู่บ่อยครั้ง
เช้าเห็นไม่กลับลูกสาวออกไปตามก็พบว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจสภนาศักดิ์เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตภายในสวนทุเรียน
พื้นที่หมู่แปดตำบลเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
จุดเกิดเหตุอยู่ในสวนทุเรียนหมอนทองติดเชิงเขารอยต่อจังหวัดชุมพรกับจังหวัดระนอง
ห่างจากถนนสายวัดถ้ำฤษีโรงโม่หินไปสามสิบเมตร
ไปพบศพนายสุชาติเพชรสวีอายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของกลุ่มผลิตกาแฟยี่ห้อหนึ่ง
แล้วก็เป็นอดีตรองนายกอบตเขาทะลุเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง
สภาพศพเนี่ยสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงวอร์มสีดำ
ก็ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดสี่นัด
โดนยิงเข้าที่ใต้ตาซ้าย หัวไหล่ขวา แขนขวา แล้วก็ราวนมซ้าย

จากการตรวจสอบไปพบปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรของผู้ตายที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยหายไป
มีร่องรอยการเหยียบย่ำอยู่ริมลำห้วยซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่พบศพไปเล็กน้อย
เบื้องต้นก็ส่งศพชนะสูตรไปที่โรงพยาบาลสวีก่อน
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับสวนทุเรียนเผยว่า
กลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
แต่ก็ไม่มีใครกล้าออกมาดูก่อนที่จะพบ ผู้เสียชีวิตเนี่ยในตอนเช้ามืด
ไปสอบถามนางพิมชนกเพชรสวีอายุสี่สิบหก สี่สิบหก ปีนะคะซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย
ก็ระบุว่าสามีขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านตอนสี่ทุ่ม
โดยพกปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรออกมาด้วย
บอกเพียงว่าจะมาเฝ้าสวนทุเรียนหมอนทองซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเนี่ยไปห้ากิโลเมตร
เพราะว่ามีคนมาขโมยทุเรียนหายไปหลายลูกแล้ว
กระทั่งเช้ามืดเห็นยังไม่กลับลูกสาวก็เลยออกไปดูค่ะ
ก็พบว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านของตำรวจชุดสืบสวนสภ.นาสักก็สันนิษฐานว่าผู้ตายในขี่รถจักรยานยนต์มาถึงสวนทุเรียน
ก็มีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนดักซุ่มอยู่แถวลำห้วย
ใช้ปืนยิงใส่สี่นัดจนเสียชีวิตแล้วก็ขโมยปืนของผู้ตายหลบหนีไปด้วย
เบื้องต้นตั้งปมสังหารเอาไว้หลายประเด็นค่ะ
ทั้งการเผชิญหน้ากับคนร้ายที่เข้ามาขโมยทุเรียน

ความขัดแย้งผลประโยชน์ในกลุ่มผู้ผลิตกาแฟและเรื่องส่วนตัว
ซึ่งทั้งหมดเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนหาสาเหตุและนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ